คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้เดินหน้าทวงคืนผืนป่าในจังหวัดอุตรดิตถ์
กว่า หกร้อย ไร่ทวงคืนมาจากประชาชนในพื้นที่นะคะ
ล่าสุดค่ะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็ลงพื้นที่นะคะไปติดตามการฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำอุทยานแห่งชาติ
ลำน้ำน่านในจังหวัดอุตรดิษฐ์ด้วยค่ะ
นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
พร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่บ้านงอมถ้ำ
ตำบลท่าแฝกอำเภอน้ำป่าจังหวัดอุตรดิตถ์
เพื่อติดตามนโยบายการจัดประการป่าต้นน้ำเสื่อมสภาพ
ในเขตพื้นที่อนุรักษ์แบบบูรณาการอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน
โดยมีนายนิพนธ์จำนงสิริศักดิ์
ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด พิษณุโลก
และเจ้าหน้าที่สังกัดร่วมรายงานความคืบหน้า
ในการดำเนินงานในครั้งนี้ด้วย
นายพงศรรัศสุวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านบอกว่า

มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดกว่าหกแสนไร่
มีพื้นที่ทำกินตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้า
จำนวนทั้งสิ้น แปดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ไร่
พื้นที่ทำกินก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กว่า ห้าพันห้าร้อย ไร่
พื้นที่ทำกินหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กว่า เก้าพัน ไร่
และสามารถทวงคืนผืนป่าได้กว่า หกร้อย ไร่
เพื่อนำไปบริหารจัดการพื้นที่อนุรักษ์แบบบูรณาการ
ในพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยงอมถ้ำ
โดยได้บูรณาการกับภาคส่วนต่างที่เกี่ยวข้อง
จังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ